ไทยรัฐทีวีนะคะยังคงเกาะติดการระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า นะคะ
คุณผู้ชมก่อนอื่นไปดูยอดอัปเดตของผู้ติดเชื้อทั่วโลก
รวมถึงยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลกกันหน่อยนะคะ
เพราะว่ายอดก็เพิ่มขึ้นเรื่อยเลยค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะจากที่ทีมข่าวของเราได้รวบรวมยอดผู้ที่ติดเชื้อ
ทั้งหมดขึ้นอยู่ในกราฟิกแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อทั่วโลก
รวมอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบสาม ราย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ศพนะคะ
นี่เป็นยอดล่าสุดของทีมข่าวของเราที่รวบรวมมานะคะ
ส่วนคนไทยที่กลับมาจากอูฮันนะคะมาถึงอุตภัวตั้งแต่เมื่อคืนนี้
วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดคนไทยถูกกักตัวอยู่ที่เรือนรับรองและโรงพยาบาล
เพื่อดูอาการนะคะ สภาพจิตใจก็ดีขึ้น
ก็แต่มีการร้องขอโทรศัพท์จะได้แจ้งข่าวสารให้กับครอบครัวได้รับรู้
นี่ค่ะ สี่คนที่กลับมาแล้วมีไข้ค่ะ คือกลับมา หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน
คนเนี่ยเฝ้าระวังอยู่ที่อาคารรับรองสวัสดิการทหารเรืออ่าวดงตาน
ส่วนอีกสี่คนที่กลับมาแล้วมีไข้ก็ต้องแยกไปที่หอผู้ป่วยโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
แต่ว่าเช้านี้ไม่มีไข้แล้วนะคะแต่ก็ต้องให้แน่ใจก่อน
กลับจากอู่ฮั่นตอนนี้ควบคุมพื้นที่อย่างเข้มงวดค่ะล้อมรั้วสังกะสีสองชั้นห้ามคนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าออก
มีเจ้าหน้าที่ยืนเฝ้าทุกจุดรอบสถานที่นะคะ
บางคนก็อยู่ในห้องบางคนก็มาดูบรรยากาศทะเลผ่านหน้าต่างริมระเบียงอาคาร
แต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ลงมาเดินเล่นข้างล่างนะคะ
กองทัพเรือก็จัดดูแลเรื่องของอาหารนะคะ
เมื่อช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีวีดีโอคอลคุยกับตัวแทนคนไทยที่อยู่ในเรือนรับรอง
ทั้งหมดเขาก็ขอโทรศัพท์มือถือจะได้คุยกับคนในครอบครัว
แจ้งสาธารณทุกข์สุขดิบนะคะนี่เป็นบรรยากาศที่คุยกัน
สำหรับไทยผู้ติดเชื้อยังคงยอดเดิมยอดสะสมรวม ยี่สิบห้า รายนะคะ
เหลือรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสิบหกรายจำคนขับแท็กซี่ได้ไหมคะ
ที่เป็นคนติดเชื้อโคโรนาจากคนสู่คนรายแรกในเมืองไทย
หายแล้วนะคะก็ขอบคุณทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าไม่ได้รู้สึกไม่ดีกับชาวจีนนะ ถึงแม้ว่าจะติดเชื้อจากนักท่องเที่ยวชาวจีนก็ตาม
นี่ค่ะยกมือไหว้แบบนี้แล้วก็ให้กำลังใจชาวจีนทุกคน
แล้วก็ให้กำลังใจทุกคนที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยนะคะ